มาต่อกันที่คู่จริงกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับคู่รักเล่นใหญ่อย่างดีเจเพชรจ้าและก็สาวนิวเคลียร์หันศา

อดเขี้ยวถอดเล็บแล้วขอเป็นแมวเหมียวของน้องนิวเคลียร์แล้วกันนะคะ
แถมยังเผยอีกด้วยนะคะว่าเตรียมจะเซอร์ไพรส์
แฟนสาวแต่งงานในเร็วนี้จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน

เป็นคู่รักที่เล่นใหญ่ใส่กันแบบไม่ยั้งนะคะ
สำหรับดีเจฝีปากกล้าเพชรจ้าวิเชียน
และหวานใจสุดแสบนิวเคลียร์หันศา
ที่หลังจากทั้งคู่ประกาศว่ากลับมาคืนดีกัน
ก็ขอควงแขนออกงานร่วมกันอย่างเป็นทางการครั้งแรก
เผยถึงความสัมพันธ์ว่าถึงแม้จะกลับมาฟูมฟักต้นรักร่วมกันอีกครั้ง
แต่ฝ่ายหญิงก็ยังไม่เชื่อใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เนื่องจากที่ผ่านมาแฟนนุ่มทำผิดข้อตกลงที่ให้กันไว้
งานนี้ดีเจเพชรจ้าออกปากขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว

เพื่อเดินหน้าเตรียมงานมงคลที่แพลนไว้ว่า
จะมีขึ้นในช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้า
ซึ่งก็เล็งไว้ว่าจะต้องยิ่งใหญ่อลังการ
ไม่แพ้ภารกิจเดินหน้าง้อมูลค่าหลักล้านอย่างแน่นอนค่ะ
จะเผยว่าไม่ซีเรียสคำทำนายที่สาวนิวเคลียร์ถูกหมอดูทัก
ว่าจะแต่งงานสองรอบโดยเตรียมวิธีแก้เคล็ด
ด้วยการจัดพิธีแบบไทยและแบบจีนทั้งหมดสองวันแทน
เหลือเพียงวันเวลาที่เหมาะสมก็เท่านั้นค่ะ
คือเรารู้สึกได้ว่าเขารู้สึกสำนึกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขามาขอโทษเราก็ทำทุกทางแล้วก็ตอนแรกก็ไม่ได้ดี
อะค่ะแต่แบบง้อหลาย ๆ ครั้งแล้วก็ที่สำคัญคือเขามาไหว้พ่อแม่เราด้วย มากอดพี่เราน้องเราอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็รู้ว่าทำให้เราเสียใจแล้วพ่อแม่เราก็เสียใจกว่า อาจจะไม่ไม่ได้ไว้ใจเท่าตอนแรก

พยายามค่ะ มันอยู่ที่ตัวเขาด้วย ซึ่งเขาก็ทำหน้าที่ได้ดี ยังไม่ได้ขอเขาแต่งงานเลยเออ ใช่ก็คือเตรียมเซอร์ไพรส์ก่อน พูดอย่างนี้จะเซอร์ไพรส์ไหมเนี่ย

ล่าสุดคุยกับคุณพ่อเขาก็อย่างที่บอกไปว่า

ยังไม่ต้องรีบให้มันเสร็จหรือยังไม่ต้องอะไรก็ได้

เขาบอกว่าหนูจะมีแบบเกณฑ์แต่งงานสองครั้ง
ต้องแก้เคล็ดนะเพราะดูมาหลายที่เขาก็บอก
หมอมันอยู่ที่ไหนเนี่ยหมอไหน
ให้แต่งสองวันแบบวันหนึ่งอาจจะเป็นแบบจีนวันหนึ่งอะเอออะไรอย่างเงี้ย

หนูก็โอเคยังไงก็ได้ค่ะ